ความฝันอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ได้ตามรอยความฝันของตัวเอง และพัฒนาฝีเท้า พร้อมโอกาสในการลงสัมผัสเกมกับสโมสรชั้นนำบนเกาะอังกฤษ
ทำให้ได้รับโอกาสบินลัดฟ้าสู่ประเทศอังกฤษ

เป็นก้าวสำคัญที่ทำให้น้องๆได้เรียนรู้ประสบการณ์
และมีโอกาสในอนาคตที่จะพัฒนาตัวเองสู่เวทีทีมชาติไทยชุดใหญ่

วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน